ที่นครราชศรีมาชาวบ้านก็คือหากลางทุ่งนาเจอโครงกระดูก
เจอโครงกระดูกเป็นซากดึกดำบันและใหญ่โตมโหลานขนาดนี้ฮะ
ชาวบ้านเขาเลยเชื่อว่าน่าจะเป็นกระดูกของช้างแมมมอสแน่นอนฮะ
ถ้าเป็นแบบนี้มันเข้าทางพอดีช่วงส่งท้ายปลายเดือนด้วย
เจ้าของ ที่ดินเนี่ย เดิมทีนะเขา จ้างรถแท็กเตอร์มาไถปรับหน้าดิน ถ้าไม่รู้ว่าเป็นอะไร ผมคงนอนไม่หลับ
จะทำอะไรจะทำไร่ไร่ข้าวโพดทำไปทำมา
รถแท็กเตอร์เนี่ยมันวิ่งอยู่ดีๆปุ้มปุ้มคืออะไรยางแตก
รถแท็กเตอร์ยางแตกเหรอทำไมล่ะไปเหยียบตะปงตะปูหรือเปล่า
เหยียบตะปูแต่พอมาดูอีกทีเฮ้ยไปเหยียบโครงกระดูกแล้วยางมันแตก
มันขัดทุกตักกะเลยอะคนเริ่มงงแล้วว่าเหยียบโครงกระดูกอะ
อย่างน้อยกระดูกมันต้องแตกแต่ว่ารอบนี้เหยียบโครงกระดูกแล้วยางแตกฮะ
กลายเป็นเรื่องฮือฮาทั่วพื้นที่หมู่สามตำบลหนองกราด
อยู่ในพื้นที่ของด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นโครงกระดูกมีทั้งโครงกระดูกมีทั้งตัวฟัน
น่าจะเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์ใหญ่ขนาดไหนเบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นช้าง
เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ก็มาทันทีเป็นเจ้าหน้าที่
นักธรณีวิทยาจากสำนักงานทรัพยากรธรณีเขตสองขอนแก่น
จากขอนแก่นมาที่นครราชศรีมาเจ้าหน้าที่ก็มาขุดขุดปัดปัดส่องส่อง
ส่องมาส่องไปซากช้างชาวบ้านดีดนิ้วเลยใช่เลย
เหมือนที่คิดไว้เลยช้างแมมมอสใช่ไหมอายุเป็นหมื่นปีเลยใช่ไหม
เจ้าหน้าที่หันมามองแงบไม่เกินสามสิบปีชาวบ้านเอออย่างนั้นเลยเหรอ
ทำไมมันไม่ใช่ซากช้างดึกดำบรรพ์เหรอเป็นช้างที่น่าจะเพิ่งล้มเพิ่งตายไปเนี่ย
สักสิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีไม่เกินนี้ไม่ถึงขั้นเป็นช้างแมมมอส
ชาวบ้านเลยรู้เกิดอาการเซ็งไปตามตามกันเหมือนเข้าใจประหนึ่งว่านี่คือ
โครงกระดูกของซากสัตว์ดึกดำบันแต่พอเจ้าหน้าที่มาบอกเป็นช้างธรรมดาเท่านั้น
แต่เจ้าที่บอกเฮ้ยอย่าเพิ่งไปอะไรอีกล่ะจะไปแล้วเพราะว่ารำคาญ
ไม่อยากเห็นว่าแค่ช้างธรรมดาฮะอย่าเพิ่งไปเพราะว่าไปเจอเศษซาก
เป็นเหมือนเครื่องเคลือบโบราณ เป็นของใช้โบราณ อันนั้นน่ะสองพันห้าร้อย
ปีอยู่ในพื้นที่ตรงนี้ด้วย
เจ้าของที่เลยไม่แน่ใจว่าจากนี้จะสามารถปลูกข้าวโพดได้หรือเปล่า
เพราะกลัวว่าตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยมันจะกลายเป็นแหล่งวัฒนธรรม

ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานใหญ่เลยนะครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงส่งท้ายปลายปีนะครับ
จะเป็นช้างสามสิบปีหรือเป็นแหล่งโบราณคดี สองพันห้าร้อย ปีก็ตามที
ชาวบ้านก็เก็บปลายนวมเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
เหตุการณ์นี้จังหวัดนครราชศรีมานะครับ อ่า